สวัสดีค่ะ ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้นะคะ
เรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆหนูๆได้ทำกันในช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ
และวันนี้พิเศษจริงๆเรามีคุณครูที่เขาจะมามอบความรู้

ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นเลยขอชาทราบชื่อเสียงเรียงนามกันหน่อยค่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ค่ะ

ค่ะ แล้วกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ได้ข่าวว่าคุณกีตาร์
คุณครูกีต้าเป็นคนเป็นโต้โผใหญ่เลย
เล่านิดนึงว่ากิจกรรมนี้มันเป็นมาเป็นไปยังไงบ้าง
คือกิจกรรมนี้ครับเกิดขึ้นจากความคิดของผมที่

ก็เกือบเกือบจะสิบปีแล้ว แล้ว เราก็แบบ อืม
อายุเยอะแล้วสิเราเนี่ยตอนนี้ อ๋อ เอ้ยยางยางเราสอนตั้งแต่เด็ก เอ อย่าเยอะสิ
เยอะนี่ก็เยอะเหมือนกัน
ไม่รวมมีอีกคนนึงด้วยจริงๆ เป็นกีตาร์กับ ค่ะ อีกคนนึงด้วยกับพจน์ด้วง
ด้วงหน้าม้า แดงอะ พดด้วงมาที่เคยออกอัลบั้ม
พด ด้วง อืม จี๊ดจี๊ด ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ตอนเราก็คิดกันสองคนว่า

เพื่อจะสอนร้องเพลงเด็ก ๆ ในช่วงปิดเทอม
เราก็เลยรวบรวมสมาชิกเนี่ยครับทุกๆคนที่เราคิดว่า เออ ค่ะ

ที่เหลืออยู่ที่เขาคบกับเราอยู่ตอนนี้เนี่ย ใช่ก็เหลือเท่านี้
แหละครับผม และมาฟรีนะ และและและมาฟรี และ
เรียกว่ามาด้วยใจ เออนะคะ กิจกรรมในนี้ มีอะไร มันเหมือนกันค่ะ อ่า

เรายังเรียนรู้ทักษะด้านอื่น ๆ ที่เราจะต้องเอาไปใช้บนเวทีด้วย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการพูด บุคลิกภาพนะครับการเดินทุกอย่างการเข้าสังคมอะไรบนนั้น ค่ะ

ก็คือเป็นแคมป์ที่ผลิตอยากจะผลิตศิลปินตัวน้อย
ไม่ใช่แค่ร้องเพลงคือศิลปินเลยศิลปินก็ทำได้หลายอย่าง
อาจจะแบบพูดพูดด้วยก็ได้แสดงเต้นร้อง เพลงแล้วแต่ถูกต้อง
คือจริง ๆ หลัก ๆ อยากให้น้องเขากล้าแสดงออกอะค่ะ อืม
คือเข้าแคมป์นี้คุณสามารถน้องๆถ้าใครมีความสามารถจริงๆ
ขึ้นเวทีเป็นศิลปินได้เลย ครบเครื่องทุกทุกแง่มุมที เดียวนะคะ อ่า ค่ะ
และส่วนของครูตุ๊กตาบ้างล่ะคะ ค่ะ
จะมีอะไรไปสอนน้องบ้างไหมแบบ
คือ คือจริงๆทุกคนทุกคนเป็นครูหมดค่ะแต่ตุ๊กตาไม่เคยเป็น เตรียมการสอนอะไรไปสอนน้องๆบ้าง

นะคะเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่าคือตุ๊กตาจะร้องเพลงมานานแล้ว
ร้องเพลงตามร้านร้องเพลง กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิบปีแล้วอะ อืมอืม ค่ะ

คือเราไม่ใช่ครูที่จะสอนตามเทคนิคค่ะ
เราจะดูว่าเด็กคนนี้เขาเขาเด่นอะไร
บางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบร้องก็ได้เขาอาจจะชอบเต้น
หรือว่าเขาอาจจะชอบแบบเหมือนสื่อสารกับคนอีก แบบอะพูด หรืออะไร
คือเราจะลองดูว่าอ๋อน้องเขาเป็นอย่างนี้

มาลาลาลาลาลาลาลาเหมือนกันนะลูกมันก็มันก็เบื่อค่ะ

คือแคมป์มันคือจะทำให้เด็กอะ
มันจะได้มากกว่าเวลาไปไปเรียนเป็นอาทิตย์อาทิตย์

สมาธิเขาก็หลุดไป แต่ถ้าแคมป์ห้าวันเนี่ย เออ

สนุกว่าเฮ้ยเขามีความสามารถแบบนี้ด้วยเหรอ
เผื่อจะหาตัวเองเจอในแคมป์นี้แหละ ใช่

ที่บอกว่าร้องเพลงมันเหมือนเป็นเหมือนกับเครื่องมือมากกว่า
แต่ทุกคนเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า
ไม่มีทักษะทางด้านการร้องเพลงหรือการแสดงมาก่อนเลย ค่ะ
แต่ว่าอยากมาอยู่ที่นี่ได้ไหม อา

เพราะว่าแคมป์นี้ร้องเพลงมันเป็นเหมือนเครื่องมือ
คือชอบก่อนก็พอชอบชอบในระดับหนึ่ง
และไม่จำเป็นลูกคุณต่อไปอยากจะไปเป็นพิธีกร

คือกุญแจหลักของแคมป์เนี้ยคือความกล้าแสดงออก
แต่ว่าร้องเพลงการเต้นการอยู่บนเวทีนั้นคือเครื่องมือที่เราใช้ในครั้งนี้

ที่จะพร้อมบอกน้องๆ ไม่ใช่แค่ว่ามีครูคนเดียว

ครูมุกจัดการเลยคนนี้ไปเดี๋ยวครูแต้วไปคนนี้
อะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำได้เลย ค่ะ
แล้วกิจกรรมในแคมป์บอกก่อนได้ไหม
มีการวางแผนมีการเตรียมการยังไงบ้างที่จะสอนน้องๆอะไรบ้าง
กิจกรรมในแคมป์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น
ด้วยความที่เรามีประมาณเราจำกัดไว้ที่ สามสิบ คนใช่ไหมครับ
ซึ่งในแคมป์เราก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน
แล้วก็จะมีคุณครูเนี่ยซึ่งยังไม่บอกว่า
แต่ละทีมจะมีคุณครูไหนเป็นหลักไปเลย
ใช่แล้วเราก็จะมีเหมือนเป็นกิจกรรมกันมีทำแบบว่า
มีทำเป็นแบบทำแคมเปญการวันนี้เราลองดูมีคนมาดู
อ่าแล้วมีกิจกรรมแต่ละอย่างสมมติว่าเรียนเรื่องการพูด

ตอนเย็นแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง

ก็คือเหมือนการเรียนนะคะมันจะมีประมวลผลตลอดเวลา
อย่างเด็กที่เรียนตามแบบสถาบันเนี่ย
เขาจะไม่รู้หรอกว่าเขาร้องเพลงเก่งขึ้นยังไง
เพราะมันไม่มีประมวลผล ส่วนส่วนใหญ่ก็ก็จะมี ค่ะ

ใช่ อันนี้คือเราประมวลผลเลยให้น้องเขาทำมากกว่าที่จะเรียนค่ะ

วันสุดท้ายของแคมป์จะมีโชว์มีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ

คือคอนเสิร์ตนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมา
เพื่อที่ผู้ปกครองและทุกคน
แม้กระทั่งคุณครูเองและ ตัวน้องเองเนี่ย ค่ะ
จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง

ผมสอนร้องเพลงมานานมากแล้ว ค่ะ

แล้วพอไปร้องจริงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า
จริงๆแล้วเขาได้ หรือไม่ได้อะไรบ้าง อืมค่ะ
มาแคมป์เนี้ยเราสอนเสร็จปุ๊บ

เขาจะได้เจออะไรบนเวทีคอนเสิร์ตจริง ๆ จะเป็นยังไง โอ้โห

แล้วก็กำหนดอายุด้วยเนาะ เจ็ดถึง สิบสอง ปี อืม สิบ

ครูเตรียมการรับมือยังไงบ้างครูแต้ว?
จะบอกว่าโดนคำถามนี้บ่อยมากเลยนะคะ

เด็กสนคือเด็กฉลาดคือดีไหมครับ
แสดงว่าซนมาก่อนใช่ไหม

เด็กต้องการที่จะรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ อืมเพราะ อืม

ขอบเขตให้เขาซนได้แค่ไหน

ตบตีตบตีเขาว่าแบบ แค่นี้พอนะ อืม

เพราะว่าเหมือนแบบเด็กช่วงนี้

ก็อยากที่จะแบบเอาประสบการณ์

ให้กับเด็กๆ เพื่อให้เขาเนี่ยได้มี อืม
งบันดาลใจ บางทีเนี่ยเขาอายุประมาณเนี้ยเขายังอาจจะยังไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วเขาถนัดอะไรเขาชอบอะไร อืม
ทีนี้ในค่ายเราเนี่ยเขาจะได้ลองทุกอย่างเลย เขาจะได้ลองพูด เขาจะลองเต้นลองร้อง เออค่ะค่ะ
แล้วอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือเรียนรู้ที่จะเข้าสังคมด้วย ค่ะ
จะได้แบบมีความมีความเป็น ธรรมชาติ มีความกล้า แสดงออก ใช่ กล้าแสดงออกมากขึ้น นะคะ
ครูกีต้าค่ะในฐานะคุณที่เป็นคุณครูโต้โผใหญ่เลยนะคะ
ฝากถึงกิจกรรมนี้นิดนึงค่ะ รวมถึงบอกรายละเอียดด้วยน้องๆ
ถ้าสนใจจะมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงบ้าง
แหมคุณครูปรมาจารย์นักดนตรีมารวมตัวกันขนาดนี้
จะไม่ให้โชว์เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ

เตรียมพร้อมหรือยังคะนะคะพร้อมแล้ว

สวัสดีค่ะ

Ten.

สวัสดีค่ะ